เลี้ยวกลับไปดูที่นี่ก่อนค่ะ ล้างรถฟรีนะครับผมวันนี้นะครับ เฮ้ยที่ไหนเขา

รถกำลังวิ่งอยู่ไงทั้งสองฝั่งเลยไง
แล้วน้ำแรงด้วยนะ น้ำแรงมากพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดแบบนี้
ท่อประปาแตกน้ำทะลักกลางกรุง
อาจารย์ชัดเชิดเห็นคลิปนี้หรือยัง

ในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกศิลป์นี่แหละดอม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องด่วนจีเลยนะคะ
มีคนถ่ายคลิปไว้บอกว่าปักหมุดให้นะคะ
ตรงนี้ก็คืออยู่ย่านสะพานใหม่บนถนนมุ่งหน้าเข้าถนนเทพรักษ์
ซึ่งเป็นถนนตัดใหม่นะเกิดเหตุการณ์ท่อน้ำประปาแตก
ทะลักแบบนี้แล้วมันจะท่วมถนนไหมล่ะเนี่ย
คือช่วงที่มันแตกน่าจะเป็นช่วงหัวต่อขนาดใหญ่
น้ำมันก็เลยพุ่งแรงแบบนี้นะคะ
โอ้โหสองฝั่งเลย
ทั้งสองฝั่งบอกว่าได้ล้างรถฟรีเลยนะคะ
แต่บางคนบอกว่าแหมมันก็อาจจะดูไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าจะชื่นชม
หรือว่าเป็นเรื่องที่ ประชดแหละ
อนะนะนั่นแหละนะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็รบกวนด้วยนะคะ
รบกวน เสียดายน้ำใช่ เสียดายน้ำ แม่ค้า